กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกเอาไว้ว่าช่วงที่แล้ว
แจ๊ดชวนชื่นโดนด่ายับเลย อาจจะกลายเป็นดราม่าอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะ
ดราม่าแน่นอนเพราะว่าก่อนหน้านี้โด่งดังไปแล้วกับ เอ็ม วี เว้นฟ้อหล่อเฟี้ยว
ยอดวิวนู้นเป็นร้อยเป็นพันล้านกันไปแล้วแต่ว่าคราวนี้มีกระแสใหม่อีก
แต่ไม่ได้ว่าเป็นกระแสยอดวิวเพิ่มนะคุณผู้ชม
โดนด่ายับ กับ เอ็ม วี เพลงใหม่ต้องดูปากพูดดีๆช้าๆยับแม่ค่ะ อ้าว
งานเข้าตลกชื่อดังแจ๊สชวนชื่นอย่างจังค่ะ
หลังจากถูกสังคมตั้งคำถามหนักถึงเนื้อหาของผลงานเพลงใหม่ยับแม่
ว่าเพลงดังกล่าวนั้นเป็นคำที่พัฒนามาจากคำหยาบคาย
เปิดกระโปรงต่อหน้าเด็กนักเรียน ซึ่งก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
อาจจะทำให้เด็กนั้นจดจำและนำไปเรียนแบบได้ค่ะ
และขอโทษทุกคนที่ทำให้ไม่พอใจ
ขอโทษต่อโรงเรียนเด็กและผู้ปกครอง
พร้อมกับกล่าวขอบคุณที่ติดตามผลงานของเขาด้วยค่ะ
บอกว่าเพลงนี้แต่งขึ้นเพื่อชวนสาวให้ออกมาเต้น
โดยการแต่งเพลงนั้นต้องใช้คำที่สั้นกระชับ
ซึ่งคำว่ายับเนี่ยหมายถึงเต้นให้สุด ส่วนแม่เนี่ยหมายถึงผู้หญิง
และหากว่ามองเนื้อเพลงดีจะเข้าใจว่าไม่ได้มีเจตนาที่เป็นคำไม่สุภาพ
อยากจะให้กลับไปทำความเข้าใจที่เนื้อหาของเพลงซะก่อนที่จะมาวิจารณ์อีกด้วยล่ะค่ะ